สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่หวานของวงการบันเทิงของเรานะคะ
สำหรับป๊อกพัศรกรแล้วก็มากกี้ราศีซึ่งวันนี้ค่ะได้ถือเลิกดีเข้าพิธีมั่นหมายกันไป
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและต้องบอกว่ายังความปราบปลื้มใจ
แก่ครอบครัวจิราธิวัฒน์และบาเลนซีเอก้าอย่างหาที่สุดไม่ได้
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวป๊อกพัศรกรและมากกี้ราศีเข้าเฝ้าทุนละอองพระบาท
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งคู่ถือเลิกดีเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเข้าพิธีมั่น
โดยพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงเป็นประธาน
ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยญาติพี่น้องรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงและเพื่อนสนิทของทั้งคู่

ว่าเป็นรวมดาวสาวสยามได้ไหมคุณ
แต่ละคนเนี่ยเขามาในธีมเดียวกันนะคะ
ก็คือชุดไทยลูกไม้สุดอลังการ

เป็นคนที่สวยระดับนางเอกแถว
หน้าในวงการบันเทิงบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งซีริต้าเจนเซ่น
แหวนปวริสาคนนี้เนี่ยเขารับหน้าที่

มิ้นท์ชาลิดาพลอยชิดจันทร์

สองสาวนี้เลยยายาวรัสยาแล้วก็คิมเบอรี่
เพราะว่าชีสองคนทำหน้าที่

จองไปกว่าสิบสองคนละกว่าสิบสอง
ดิฉันแอบไปส่องในไอจีเหมือนกันนะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะไม่ได้มี
มีการออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะ

จะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้
บันเทิงไทยรัฐนะคะแน่นอนว่าจะเกาะติดภาพบรรยากาศหวาน

คือต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่
อบอุ่นแล้วก็คลาคล่ำไปด้วยความสวยงาม
เพราะว่าเห็นบรรดาเพื่อนแก๊งนางฟ้าเข้ามาแล้วเนี่ย

แล้วทุกคนคือแบบเป๊ะพร้อมมากเลยนะฮะงานนี้
วันนี้สวยมาก ชุดสวยมากจริงนะคุณนะ

คืองานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เราจับตามองว่าจะต้องเป็นงานใหญ่แน่นอน
แล้วออกมาก็โอ้โหใหญ่กว่าที่คิดอีกค่ะ
พิธีฉลองมงคลสมรสที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นงานช้างมีการเชิญแฟนขงแฟนคลับด้วยนะ
แล้วก็ต้องลงทะบงลงทะเบียนเดี๋ยวรอดูว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ